หนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมค่ะฤดูหนาวไม่ทันไรเข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้ว ซึ่งลักษณะของฝนที่ลงมาตก
ในช่วงนี้แหละค่ะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะจากการตรวจสอบ
เราพบว่าพื้นที่ภาคเหนืออีสานนะคะยังมีบางพื้นที่ที่สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆ
มีฝนเล็กน้อยค่ะร้อยละสิบของพื้นที่ยอดดอยยอดภูอากาศยังหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบสี่ องศา
ภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นกับมีลมแรงค่ะ
กลางวันค่อนข้างร้อนทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามัน
ตกร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
พื้นที่ใดไม่มีฝนนะคะแดดดีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ดึกถึงเช้าอากาศค่อนข้างเย็นกับมีลมพัดแรง
อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศา
อุณหภูมิต่ำสุดบนพื้นราบอยู่ที่ราว ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะ
สำหรับพื้นที่กรุงเทพฯคือพื้นที่กรุงเทพฯสำหรับพื้นที่